อยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันถึงงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้กันซะหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยสำคัญมากรวมถึงการออกแบบด้วย
นวัตกรรมอะไรที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็พัฒนามาตรฐานทั้งในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้า
เพิ่มมูลค่าต่างในการที่เราจะเป็นที่ยอมรับของสากลได้เนี่ย

แต่ต้องมาคุยกันหน่อยว่ารายละเอียดของงานมีอะไร

วันนี้มิ้นอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
คุณสมเด็จสุสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนหนึ่งต้องถามก่อนเลยงานนี้เราจัดกันทุกปีใช่ไหมคะท่านรอง

ครับสำหรับปีนี้ก็มีพิเศษในส่วนของการจัดแสดง
แล้วก็มีเจ็ด sector หลักนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีในเรื่องของ การแสดงในส่วนของที่เป็น สินค้าที่มีการออกแบบ
ในลักษณะของการออกแบบที่มีความโดดเด่นในลักษณะ แบบนี้นะครับ อืม
โดยเฉพาะปีนี้เองก็จะเน้นในเรื่องของสินค้าสำหรับผู้สูงวัย
หรือว่าสินค้าที่มีการพัฒนาหรือมีการใช้นวัตกรรมเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วก็
ทีนี้ต้องถามก่อนว่างานที่จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับใครโดยเฉพาะไหมคะ
คือใครหรือว่าใครอยากไปดูอยากไปศึกษาอะไรก็ได้หรือว่ามีกลุ่มเฉพาะทางไหมคะ?
คือจริงแล้วงานนี้นะครับเหมาะสำหรับทุกกลุ่มได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนักธุรกิจผู้ส่งออกนักเรียนนักศึกษานะครับ
ที่มีความสนใจในเรื่องของนวัตกรรม และก็การออกแบบในส่วนของตรงนี้นะครับ
รวมถึงผู้ประกอบการที่เป็นนักลงทุน
โดยที่ว่างานนี้เองเหมือนกับเปรียบเสมือนเป็นเวทีให้ บุคคลเหล่านี้ได้มาพบกัน
แล้วก็ได้มีการเจรจาหรือว่าต่อยอดขยายธุรกิจ
โดยการใช้นวัตกรรมและการออกแบบในส่วนของนี้เอง
เพื่อต่อยอดให้เกิด มูลค่าหรือการขายไปในเชิงพาณิชย์เพิ่มมากขึ้น
ครับก็ ในงานนี้เองเนี่ย ทางกรมเองเนี่ยก็ได้มีการเชิญผู้ซื้อ
กับผู้ประกอบการที่มาออกงานในนี้นะครับ ซึ่ง ในในในส่วนของสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมหลากหลายนะครับ
หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างอะไรต่าง
เขาเรียกได้ว่าครอบคลุมเกือบทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมเลย
ทุกอย่างที่ประเทศไทยเราสามารถผลิตโดยการใช้การออกแบบและก็นวัตกรรมเข้ามาใช้
แล้วเห็นว่าจะมีเสวนามีสัมมนาด้วยใช่ไหมคะ

ครับในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าเอ่อ
การสัมมนาการให้ความรู้กับภาคประชาชน หรือว่าผู้ที่สนใจ
จะเป็นส่วนในการที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการที่จะ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย
สามารถก้าวไปสู่ ในเรื่องของการที่มีการใช้นวัตกรรมและการออกแบบ
เข้ามาใช้ต่อยอดในเรื่องของสินค้าและบริการของไทยต่อไปนะครับ
ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองในการสัมมนา
แล้วก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเข้ามาให้ความรู้นะครับ อืม
งั้นขอไฮไลท์สักชิ้นสองชิ้นได้ไหมคะว่าที่จะจัดแสดงในงานเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นบ้าง
ครับยกตัวอย่างเห็นชัดเลยนะครับในในส่วนของสินค้าที่มีการใช้นวัตกรรมค่อนข้างสูงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าที่สำหรับใช้กับผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันนี้ สังคมผู้สูงอายุเนี่ยก็เข้าเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ ใน ค่ะอืม
ยกตัวอย่างเช่นก็มีสินค้าที่ได้รับ รางวัลในเรื่องของการออกแบบดีเด่นนะครับ เป็นก๊อกน้ำนะครับ
ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุเองเนี่ยก็สามารถใช้คันโยกเปิดได้สะดวกสบายขึ้น แล้วก็ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็มีความ นุ่มนวลต่อการสัมผัส
คือไม่ใช่เป็นวัสดุที่มีความแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับและพร้อมกันนั้นเวลาเปิดใช้เนี่ยก็จะมีแสงไฟออกมา
ซึ่งไฟเหล่านั้นเนี่ยเกิดจากการใช้แรงน้ำข้างในนะ ครับ อ๋อ
คือคือให้ผู้สูงอายุได้รู้ว่าอันนี้คือเปิดแล้วนะแบบนั้นคือบาง

นี่ก็เป็นหนึ่งในในในผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้นะครับ
หรือว่าการ บันทึกข้อมูลประจำตัวของของของบุคคล ผู้นั้น ที่สวมใส่นะครับผู้สวม ใส่ อื
เมื่อเวลาไปพบแพทย์หรืออะไรต่าง
ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนถ่ายข้อมูลให้ทางแพทย์ได้สามารถวิเคราะห์
เราวิวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องมากขึ้น
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยกันนานบางทีเนาะแพทย์ก็เก็บข้อมูลกันได้เลย

ท่านรองประชาสัมพันธ์หน่อยวันไหนที่ไหนอย่างไรคะ
ก็จัดขึ้นที่ ศูนย์การประชุม แห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ
แล้วก็หากท่านใดสนใจที่จะเข้าชม
ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับ
หรือสามารถสอบถามข้อมูลไปที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ
ก็หวังว่าทุกท่านก็จะสามารถใช้ โอกาสนี้
ในการที่จะได้พบกับสิ่งที่มีการออกแบบ
แล้วก็มีนวัตกรรมและมีความคิดสร้างสรรค์จากงานนี้ได้ครับ

อย่างที่ท่านรองบอกแล้วว่าเหมาะสำหรับทุกคน

ทั้งเรื่องของการออกแบบเรื่องของนวัตกรรม

บ้านเราไปไกลแล้วเหมือนกันไปดูไปต่อยอด
เพื่อที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้า

ให้เราอยู่ในมาตรฐานสากลยอมรับ
แล้วก็น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าในการใช้ในเชิงพาณิชย์ด้วย